มาต่อกันที่สาวกันบ้างเข้ามาในเพลง

เปิดประตูเปิดออกดู

และในที่สุดค่ะพี่แอมพี่แหม่มพี่ปุ้ม

สาวเขากลับมาเคาะประตูหัวใจให้กับแฟนเพลง
อดใจรอมาถึงสามสิบสี่ปีอีกครั้ง
ดิฉันปากสั่นเลย สามสิบสี่ ปีจริง ๆนานมากใช่ค่ะกับคอนเสิร์ตที่ชื่อง่ายๆว่าสาวสาวสาวซึ่งครั้งนี้ค่ะทั้งสามสาว ค่ะคุณแล้วร้องตามกันได้เนี่ยประเด็นจ้ะ
โปสเตอร์เพื่อโปรโมทคอนเสิร์ตแถมยังฝากว่า
ความคิดถึงครั้งนี้มันรุนแรงหนักหน่วงมากเหลือเกิน
งัดเอาเพลงฮิตเพลงฮอตมาร้องให้สนั่นเวทีกันเลยค่ะ
ส่วนสีสันแฟชั่นจะเป็นอย่างไรงานนี้มีพี่ชอตสายทิพย์
กลับมาทิ้งทวนกับเอทามในฐานะผู้จัด
พร้อมการันตีความปั๊วปังอลังสไตล์สาวสาวสาวกันด้วย ค่ะ คุยกันทุกปีเลยค่ะ ตั้งแต่ สามสิบสี่ ปีที่ผ่านมาคุยกันทุกปี แต่มันเล่นไม่ได้ อันนี้อันนี้มาจากว่าโดย
ที่ของแต่ละคนเนี่ยนะคะก็ก็อยู่กันคนละทิศคนละทาง คนดูก็ เรียกว่า จำนวนใหญ่ส่วนใหญ่เชียวที่โตขึ้นมาพร้อมๆกับเรา เพราะฉะนั้นก็แบบมันก็จะมีเพลงในความทรงจำของแต่ละคน บางเพลงอย่างที่บอกนะคะคือแบบต้องหันกลับมามองหน้ากัน
แบบเฮ้ยมันร้องไงวะ คือ นึกไม่ออก ไม่เป็นไร ช็อตไฟฟ้า จะได้เตือนความจำ

ถึงแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยไปนะคะ
แต่ข้อเข่าข้อแขนข้อกระดูกเราก็ยังโอเคอยู่
และที่สำคัญเราไม่ได้รวมกันง่ายนะ สามสิบสี่ ปีจากคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายของเรา
เพราะฉะนั้น คุณอยากฟังเพลงอะไรคุณก็จะได้ฟัง
คุณอยากเห็นเราเต้นคุณก็จะได้เห็นในวงเล็บ
คุณจะพอใจหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ

ตอนนี้ข้ามมาสามสิบสี่ปีเดี๋ยวรอดูอีกทีว่า
พวกพี่ยังฟิตแล้วก็เฟิร์มกันอยู่หรือเปล่า

ก็เหมาะกันดีกับพี่ทั้งสาวสามคนนะคะ

แต่ว่าอยากดูตอนเต้นมากกว่าเดี๋ยวติดตามในคอนเสิร์ตแล้วกันนะคะ